ใช่ค่ะตอนอายุสิบหกทำไมอะไปเที่ยวฮ่องกงคือ
คือจะกลับไปเยี่ยมญาติญาติที่ฮ่องกง

ดาวเจ้าเรือนแห่งดาวอาทิตย์เป็นมรณะ

คือไดดังเริ่มมีชื่อเสียงในปีสามแปดถูกต้องไหม
ปีสี่สิบวิกฤตทางเศรษฐกิจก็ทำให้ประเทศพังทั้งประเทศเลย
เงินบาทลอยตัวไหนจะดังก็ตกลงมาตามกระแสเศรษฐกิจถูกต้องไหม
คือนะตอนนั้นนะหนูไม่เคยคิดว่ามันขึ้นหรือมันตก

คือเล่าก่อนว่าหนูเดินเดินเดินอยู่อย่างนี้เดินอยู่เฉยเลย

จำไม่ได้แล้ว ว่าเดิน ที่ไหนอะ บนถนน เนี่ย ก็ บนถนนนี่แหละอะ
แล้วก็มีคนเดินมาบอกว่า ประกวดไหมประกวดมิสฮ่องกงไหมเนี่ยได้แน่นอนเลยนะ
หนึ่งในสามได้แน่นอนแล้วก็เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงเลย

เขาพูดอย่างนี้เลยเหรอแล้วหนูทำไงแล้วหนูทำไง หนูอายุ สิบหก

ตอนนี้ก็ยังไม่โต ก็

แล้วก็จะชวนแบบว่าเออถ้าไม่ประกวดนางงาม
ก็มาเซ็นสัญญาไหมมาเป็นนักแสดงไหม
แต่นะตอนนั้นเรียนหนังสืออยู่ด้วย

เราก็มีชื่อเสียงในระดับหนึ่งแล้วเราก็ต้องกลับมาทำงาน

ไปไปเล่นไปเที่ยวเล่นเดือนเดียว

แต่ว่าก็หลังจากอันนั้นเนี่ยก็

ไปถ่ายโฆษณากับเอ่อ

พอหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ถ่าย
เอ็ม วี กับ

มีนักแสดงอีกท่านหนึ่งเขาก็เรียกเข้าไปเป็นนักแสดงในสังกัด

ในภาพยนตร์ในภาพยนตร์ใหญ่

คือเป็นหนังชุดทั้งหลายทุกเรื่องดังทั้งหมด

ชุด แต่เราปฏิเสธ

ไม่เสียดายค่ะเพราะว่าหนูว่ามันไม่ใช่ทาง มันไม่ใช่ทาง

ที่ฮ่องกงอยู่แล้วเขากลับมาทำมาหากินที่เมืองไทย

คืออย่างนี้นะดวงนี้จะดังในต่างถิ่นต่าง ฐานที่เกิด
ไม่ใช่ดังในที่ที่ตัวเองเกิด
ก็คือถ้าอยู่ฮ่องกงไม่ดังต้องมาดังอยู่เมืองไทย
นี้ใช่ไหม เห็นไหมเขาฟังรู้นะเขาฟังออกนะ
เดี๋ยวอีกแป๊บนึงจะดูดวงเป็นแล้วเนี่ย
ราศีไหนในช่วงนี้ฮะอาจารย์ฮะที่เขาบอกว่า
ให้ย้ายถิ่นฐานหรือเดินทางสักนิดนึง
โอกาสจะพลิกจากดวงที่ไม่ดีให้กลับมาดี ดีมากขึ้น
มันเป็นคำถามที่สุดยอดจริงเลยนะเนี่ย
ไอ้คิดเนี่ยดวงชะตาที่ช่วงนี้มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วดีแล้วดีนะเปลี่ยนแล้วดีเช่นขณะนี้ทรงทรงสุดสุดซึมซึมเศร้าเศร้าเหงาเหงาหงองเปลี่ยนคือเดินทางไกลไปต่างประเทศ
ดีได้แก่ราศีสิงศ์ราศีธนู ราศีมังกร
เป็นว่างานที่จะต้องไปฮ่องกงก็ถือว่าหยุด
ที่บ้านก็ไม่ได้เห็นด้วยแล้วเราก็ตัดสินใจได้ว่าไม่ทำ ใช่

ก็คือนะตอนนั้นเนี่ยรู้สึกขี้เกียจเรียน
รู้สึกว่าแบบเรียนอะไรเยอะแยะมากมายเบื่อก็เลยรีบเรียนให้มันจบ

ที่หนูหายไปไปเรียนอันนั้นคือหนูอยากให้มันจบจบจบจบอ๋อ

แม่เขาอยากให้เรียนหนังสือทุกคนเขาบอกเลยว่างานตรงนี้มันไม่ใช่งานหลักนะ

เราต้องมีความรู้ ความรู้เป็นสมบัติอย่างเดียวที่พ่อแม่สามารถให้ได้
เงินทองพ่อแม่ไม่มีให้นะแต่ให้ความรู้ไปแล้วเธอก็ไปต่อยอดของตัวเอง
หนูก็เลยเอาโอเคเรียนเรียนเสร็จปุ๊บพอเข้ามหาวิทยาลัยปุ๊บก็

ใช่ก็เลยยิ่งขี้เกียจเรียนเข้าไปใหญ่
พอขี้เกียจเรียนปุ๊บก็เลยสามปีจบไปเลย
พอจบปุ๊บก็เลยมาโฟกัสที่การทำงานอย่างเดียวเลย
แต่ในขณะที่กำลังทำงานนางกำลังขึ้นเป็นนางเอกเบอร์ต้นนะฮะ
ตอนนั้นจำได้ว่านางเป็นนางเอกเบอร์ต้นเป็นพิธีกรที่เยอะรายการมาก
ก็หนูเป็นพิธีกรเกมโชว์ตั้งแต่อายุสิบเจ็ด
ซึ่งณตอนนั้นน่ะพิธีกรเกมโชว์ก็เนี่ยพี่หนูแหม่ม
แล้วก็จะมีพี่ๆแบบพี่ตั๊กมยุราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะหนูก็เป็นพิธีกรรายการเกมโชว์อายุสิบเจ็ดอะซึ่งแบบไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย

ละครติดติดกัน สามสี่ เรื่อง
พิธีกรรายการหนึ่งเมื่อก่อนถือว่ายิ่งใหญ่มาก คุณทำไปห้ารายการ ละคร ใช่ค่ะ ค่ะ
กี่เรื่องตอนนั้น อยู่ดี อยู่ดีๆ คุณทิ้งอะฮะ คุณตัด สามเรื่องสี่เรื่องอะค่ะ คิดตัวเลขเหรอคิดตัวเลขเหรอ ค่ะ
ใจบอกไม่เอาละ ทิ้ง ตอนนั้นมีความรักหรือเปล่าหรือ เบื่อ จ้ะ เกิดอะไรขึ้น หนูอยู่ถึงจุดที่แบบ ถ้าไม่ได้ห้าสี่สามสองคุยไม่รู้เรื่องอะ สมมติ คือยังไง แสดงว่าทุกอย่างมันทำ

เสร็จปุ๊บไปห้าสี่สามสองทำไมคุณทำกับฉันอย่างนี้
ใช่ค่ะ ไปเลย ไปเลยไปอย่างนั้นเลย

ก็ไม่ได้เสียดายอะไรเพราะว่าพ่อแม่สอนมาตลอดว่า
สิ่งที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดคือความรู้
พ่อแม่บอกตลอดว่าถ้าวันไหนที่หน้าเธอมันเหี่ยวแล้วอะ
เธอจะขายอะไร เธอจะเป็นดาราอย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหน
เธอมีสมองไหม อย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ
ตัดสินใจไปเรียนโท ที่อเมริกา ใช่ ซึ่งหนูไปเรียนโท
หนูก็ไปเรียนโททางด้าน ฟิล์มและทีวี เพราะคิดว่า หนูค่อนข้างที่จะแบบใกล้ชิด
กับวงการมาตลอดใช่ ซีดีรวมแล้ว แล้วเรารู้มาในจุดหนึ่ง แล้ว
ทั้งหมดสามปีค่ะ กลับมาบ้างแบบ ได้กลับมาไหม
ช่วงปลายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมอืมพร้อมกับปริญญา ปริญญาโท อืมเห็นไหม ใช่ค่ะ ปริญญาโ ท แต่ในขณะเดียวกันที่คุณหายหน้าไปเมื่อก่อนก็จะเป็นข่าวยอดฮิตเนาะเวลาดาราดังๆหายหน้าไป คือ ท้อง ท้องแล้วไปคลอด ลูกที่เมืองนอก อืม ค่ะ ท้อง หนูโดนไหมหนู โดนไหม

แล้วหนูอยู่นู่นอะหนูไปหนูไปเรียนเป็นแบบ
เนี่ยต่อดอลลี่ถือถุงทราย

พอกลับมาปุ๊บมีคนถ่ายภาพไปหนูอุ้มเด็ก
เพื่อนที่ เหมือนเพิ่งคลอด เหมือนเหมือนเพิ่งคลอด
อีเพื่อนเนี่ยมันให้นมลูกแล้วมันผอมโซ

เขาคิดว่าหนูเพิ่งคลอดเต่งตึงเออน้ำคาวปลา
ว่าหนูท้อง แต่จริงแล้วเปล่า อ้วน
สรุปก็คือกลับมาทำงานต่อได้เลย

แบบเป็นพิธีกรไปเล่นละครอะไรอย่างเงี้ย
แต่กฎเหล็กก็คือว่าต้องลดน้ำหนักให้ได้ อืม
ก็เลยลดน้ำหนักอยู่ประมาณ สองสาม เดือนค่ะ

แต่สิ่งหนึ่งที่ผู้หญิงคนนี้มี
ไม่เคยขาดสายตั้งแต่เด็กจนโต

ต้องบอกว่าไดเป็นพิธีกรรุ่น
รุ่นของเขานะที่มาครบจริง
ได้ทุกภาษา ภาษาจีน ภาษาอังกฤษแล้วก็ภา
ซึ่งรุ่นเราเนี่ยยังได้แค่ภาษาไทย
อันนี้มาได้ถึงสามภาษาเพราะฉะนั้นโอกาส

วันหนึ่งกี่งาน ไม่เยอะหรอกค่ะเบา ๆก็มีตั้งแต่หนึ่งงานจนถึงห้างานแล้วแต่ ช่วง ก็หนูโชคดีที่ว่ามันจะอยู่ในละแวก เดียวกันอยู่แบบอยู่ห้างนี้ห้างนี้เดินชั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรอย่าง เงี้ยค่ะหนู ก็จะโชค ดีแล้วก็ก็โชคดีที่ว่าลูกค้าหลายๆคนก็ให้โอกาสเราในการทำงานบางคน เท่าไหร่ฮะ โอ้ ห้างานหนูวิ่งยังไงลูก อ๋ ออืมอืม อืม อืม
กันมา ยี่สิบ ปีแล้วก็ยังใช้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราจะเห็นว่าเอ้ยช่วงนี้คุณไม่เห็นอยู่หน้าจอสักเท่าไหร่คุณไม่เห็นคุณออกรายการทีวีสักเท่าไหร่ไม่ค่อยมาเป็นพิธีกรสักเท่าไหร่มีแต่งานอีเวนต์ แปลก ดวงอย่างนี้เขาจะเรียกว่ายังไงฮะ ใช่ ค่ะ กรรมะสุภะแปลว่าอะไรกรรมะคืองาน ไปอยู่ในเรือนสุภะ ตัวเองไปอยู่ในเรือนการงานและการ
อยู่ในภพสุภะแปลว่าอะไรเมื่อใดปรารถนาตั้งใจอยากทำงานงานมาทัน

ที่ได้เงินมาในขณะที่มีงานเยอะๆเนี่ย ไปซื้อ อพาร์ตเมนต์หอพัก ห้องพักให้เช่าเก็บเป็นลำไห้โอ้เดือนหนึ่งหลายตังค์ ใช่ไหม ไปเก็บห้อง หอพักหอพักไว้เออเงินไม่ขาดสาย ถ้าสมมติถามเรื่องการลงทุนการใช้เงินในอนาคต

ทำให้เงินออกดอกออกผล

คุณวางไว้เสร็จหมดแล้วว่าหกสิบคุณจะมีเงินเท่าไหร่ หกสิบห้าใช่ใช่ใช่
เขาจะพยายามเป็นคนที่พูดให้เพื่อนฟังตลอดว่า
แกต้องเก็บเงินพยายามส่งเสริมให้เพื่อนทุกคนเก็บเงิน
เพราะว่าในวงการบันเทิงเรามักจะเห็นว่าเงินมันได้มาง่าย
แบบเด็กนักร้องนักแสดงรุ่นใหม่อย่างนี้ค่ะ
พอได้เงินมาได้มาง่ายแล้วก็จะหมดไป

นักแสดงพออายุเยอะๆแล้วทำไมต้องตกอับ
ทั้งๆที่จริงๆแล้วตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
เราเห็นเขามีเงินเข้ามาตลอด
เราก็ดูตรงนี้นะเราเห็นพี่

หนูเคยบอกมดดำตลอดตั้งแต่ เด็ก พูดตั้งแต่ เด็ก

อย่างนี้เขาทำอสังหาจะรุ่งไหมฮะ

ข้อที่หนึ่งดวงชะตานี้ทำอะไรดี
งานพิธีกรงานทีวีทำไปเถิด
มันเกิดประโยชน์โสธิผล
สองไอ้งานที่ในดวงชะตาเนี่ย
ไดมีความคิดในเชิงบริหารจัดการ
แต่เป็นคนขี้เกียจการไปทำทุกขั้นตอนทุกสิ่งอย่าง

จงเลือกทำที่มันจบม้วนเดียวจบไม่เยินเยอะ อีเวนต์

ไดบอกไม่เอาอีเวนต์วันเดียวจบ

แฟนคนไหนแฟนคนไหน

แล้วบอกว่าไหนบ้านผมธุรกิจเยอะอยากให้คุณเข้ามาดู
ไดคิดตอนแรกเออดูเองท่าทางจะดี
แต่จะเอาไปใช้เป็นธาตุนี่หว่าไม่เอาแล้วเว้ย

ถ้าเกิดจะต้องไปแต่งแล้วอยู่ในกรงศรี

กงศรีก็ไม่ใช่ไม่ใช่เงินเขาไง

ก็ถ้าจะแบร์กันขนาดนี้ก็บอกเลยว่า
คนมาจีบก็มีที่แบบรวย

แล้วคุณทำ ต่อยอด ต่อ

คุณมาตัวต่อตัวกับเรานะ
แล้วเรามาแข่งกันว่า

เสนอสนองทุกอย่างที่เธอต้องการ
แฟนไหนจะมีลักษณะดังต่อไปนี้
คุณฟัง ต้องเป็นหมอดูไหมคะ?

อาจารย์มีเงินเท่าไหร่ให้ไดคิดอย่างเดียว